ดูเกมคู่ระหว่างมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตครับเจอกับสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์นี่ก็เป็นทีมครึ่งบนของตารางนะครับ เหนือดูการก่อน
แต่อื้อหือเปิดหัวแบบนี้ เล่นเอาสุราษฎร์งงเหมือนกันครับ
ลูกหลุดเข้าไปยิงของอนันตชัยปราบวงศา
หน้าเป้าดาวรุ่งของโตเล็กร่มเกล้า

แล้วเกือบจะหนีเป็น สองศูนย์ ครับแต่ว่าลูกยิงของชัชจาโดนปฏิเสธครับ
ปัดทิ้งออกไปได้ครับคมพลพิภพ
โอกาสของหมอเสมบัณฑิตได้แล้วก็ไม่เหลือครับ
อนันตชัยจ่ายให้กับจัดจาครับยิงเข้าไป

ทางฝั่งเจ้าบ้านก็ เล่นเกมรับได้แล้วครับหลังจากนำห่าง
สุราษฎร์มีโอกาสนะครับจากการยิงฟรีคิกจังหวะนี้
ยังฉลับแล้ว ไม่ได้ประตู
แล้วจากที่มาของการฟาวล์เมื่อสักครู่ครับ
เป็นฟรีคิกทำให้เจ้าบ้านหนี สามศูนย์
จากการยิงของ อนันตชัยคนเดิมครับ
คนเดียวสองประตู ยิงฉลับกำแพงครับฟรีคิก
อ้าวตอกส้นลูกนี้ของทางสุราษฎร์

ฟรานซิโก เอสซันดาซิวา

แล้วทางณัฐพงศ์ก็ ตะปบเอาไว้ได้ครับ
โดนตัดมาอีกครั้งหนึ่งได้ยิงลูกนี้อื้อหือ
ดูสิครับการอ่านเกมของผู้เล่น

เกือบจะโดนประภาสเพ็ญสวัสดิ์ลงโทษเหมือนกัน

การจบสกอร์ของฟาซิโก้ไม่เต็มเท้าเท่าไหร่

ทาง ณัฐพงษ์นุชรังเนี่ยรออยู่แล้วครับ
จังหวะบังแล้วคืน
ผ่านไปเสาไกลนะครับ เกือบจะซ้ำได้เหมือนกันครับวิทูลถาพินนา แลบมาแต่ว่าบอลมันแรงครับ ต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้เกมรับของทางเกษมบัณฑิตก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับถึงแม้จะไล่ไม่ทันบางจังหวะอย่างเช่นจังหวะนี้ครับ บอลนี้ก็ ยังให้กิต
ฟุตบอลใหญ่เลยครับแต่บอลชนเสาเหลี่ยมออก ไม่น่าเชื่อครับ
จบเกมมอเสมบัณฑิตชนะสุราษฎร์ถึงสามต่อศูนย์ครับ